มาดูเรื่องเต้ยกับตุ้ยบ้างค่ะคุณผู้ชม
เต้ยเนี่ยคือคนที่ไปหลอกคุณครูที่เกษียณอายุราชการว่าผมจะบวชนะ
แล้วก็ให้คุณครูช่วยใส่ซองทำบุญ
ส่วนตุ้ยเป็นใครเขาสนิทกันเป็นเพื่อนกัน
ตุ้ยเป็นคนที่ไปหาข้อมูล
ข้อมูลว่ามีคุณครูท่านไหนเกษียณยังไงบ้าง
โปรไฟล์คุณครูว่าคุณครูท่านไหนที่เกษียณแล้วน่าจะหลอกง่ายบ้าง
แล้วก็ส่งต่อให้กับเต้ยเต้ยเป็นคนที่ออกหน้าไปเจอคุณครู
ทีนี้ค่ะทางด้านตำรวจเนี่ยนะคะตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ

ซึ่งตำรวจนำนายธรรมนูลพลอยเลื่อมแสงหรือว่าตุ้ยอายุ สามสิบ ปี
เป็นเพื่อนสนิทของนายชุติศรจันกลัดหรือว่าในเต้ย
ในเต้ยเนี่ยเป็นผู้ต้องหาและทั้งสองคนนี้นะคะ
เขาก็ร่วมกันก่อเหตุหลอกเงินคุณครูที่เกษียณ
คือไปจับกลุ่มนายเต้ยตอนที่ทำงานอยู่ที่
ไปจับกลุ่มในตุ้ยได้ตอนที่ทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง
จังหวัดสมุทรสาครแล้วเขาก็นำตัวมาสอบสวนที่สนหลักสอง
ตุ้ยก็รับสารภาพนะคะว่าผมทำหน้าที่
หาข้อมูลคุณครูที่เกษียณอายุราชการส่งให้กับนายเต้ย
เต้ยก็รับไม้ต่อลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านไง
ว่าคุณครูคนนี้อยู่ตรงไหนบ้านอยู่ไกลไหมอยู่หลังไหน
หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านในเต้ยก็จะเป็นคนออกอุบายหลอกเหยื่อคือคุณครู
ทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาค่ะร่วมกันช่อกงผู้อื่น
แล้วก็ยังมีผู้เสียหายที่ทยอยแจ้งความกับตำรวจเพิ่มเติมอีกหลายรายเลย
ส่วนใหญ่คุณผู้ชมก็จะเป็นครูบาอาจารย์ที่เกษียณอายุราชการนะคะ
แล้วคุณครูเขาก็ดูข่าวเห็นว่าตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
คุณครูก็เลยบอกว่าไหนขอดูหน้าหน่อยซิ
ใช่ผู้ต้องหาที่มาวันนั้นมาขอเงินที่จะให้ร่วมทำบุญตอนบวชหรือเปล่าครับ

เนี่ยโดนในเต้ยหลอกแล้วลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ
นางสาวเรนูสินเจริญ

ครูเคยสัญญาผมไว้ครูจำได้ไหมว่าจะช่วยงานบวชผม
แต่ผมเนี่ยมีราคาผ้าไตมาเสนอคุณครูนะเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ย เจ็ดพันสองร้อย
คุณครูเรนูบอกว่าครูไม่มีถึง เจ็ดพันสองร้อย หรอก
งั้นเธอเอาไป สามพันหกร้อย ก่อนละกัน

แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังขอพระบูชาหลวงพ่อโสธรหน้าตักสามนิ้วไปด้วย

ครูมีหลวงพ่อโสธรใช่ไหมครับผมขอพระนี้ได้ไหมครับ
เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปนอนที่วัดผมกลัวผี
อยากได้พระไปคุ้มครอง

แล้วทีนี้คุณครูเรนูบอกว่า
หลังจากที่นายเต้ยมาแอบอ้างว่าเป็นลูกศิษย์เนี่ยนะ
ครูเรนูก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะกลับไปโรงเรียนเก่าดีกว่า
โรงเรียนที่เคยสอนไปดูหน่อยซิ
ทะเบียนเด็กเนี่ยมีชื่อไหม

ที่ชื่อจริงว่าเด็กชายชุติศร
หรือนายชุติศรสมัยนั้นสมัยที่เคยสอน

คุณครูเคยบอกผมไว้ว่า

เจ็ดพันสอง เจ็ดพันสอง โอ้ยฉันไม่มีตังค์มากถึงเจ็ดพันสองหรอกแล้วเขาก็บอกว่างั้นคนละครึ่งนะคุณครู ก็เดิน

เขาก็บอกว่ามีพระอะไรบ้างครับ
คืนนี้ผมนอนที่วัดคนเดียวผมกลัวผี

ฉันก็เลยหยิบพระองค์เล็กกับองค์เล็กที่อยู่ข้างบนเนี่ยให้
เขาก็ไม่เอาเขาบอกว่าเอาใหญ่กว่านี้หน่อย
เขาก็ชี้มาที่นี่องค์นี้สามหน้าตักสามนิ้ว
มันก็หยิบให้เขาไป
เสร็จแล้วก็พอเขากลับไปแล้วก็มานั่งนึกว่า
เออแล้วจะให้เขาไปทำไม

ตังค์ก็เอาพระก็เอาเนี่ยค่ะ

ทางด้านนายเต้ยหรือว่านายชุติศรเนี่ยนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ตอนเช้าพ่อของในเต้ยก็เอาข้าวผัดกากหมู
ใส่ผักกาดขาวเป็นอาหารจานโปรดของลูกชายเนี่ย
ไปส่งให้ที่ห้องขังที่สนหลักสองนะคะ
แล้วก็ณตอนนี้ผู้เสียหายที่เป็นคุณครูเกษียณอายุราชการนะคะ
ก็ต่างจะไปดูตัวผู้ต้องหากันคือนายชุติศร
แล้วตอนที่คุณครูไปถึงเนี่ยนะคะนายชุติศรก็ยกมือไหว้
แล้วก็กล่าวขอโทษคุณครูนะคะ แต่ละคนที่โดนนี่สงสารคุณครูเนาะ
นายชุติศรพฤติกรรมเขาคือจริงเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาชื่อชุติศรหรอก
บางทีก็ไปหลอกลวงอ้างชื่ออื่นใช่ไปหลอกลวงผู้สงอายุนะหลอกลวงคนแก่นะครับ